โอมิครอนอย่าชะล่าใจนะคะคุณผู้ชมอย่าชะล่าใจ
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์รายการรายการหนึ่ง
ว่าตอนนี้อยู่ในการดูแลแล้วก็ดูแลป้องกันควบคุมต่าง

แต่มันมีอีก ยี่สิบ รายที่ตอนนี้รอผลการยืนยันว่า

ถ้าใช่ถ้าใช่หกสิบสามบวกกับยี่สิบเกือบร้อยแล้วนะ
น่ากังวลมากเพราะฉะนั้นคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้
ก็คือไม่ต้องกักตัวแต่รอผลในโรงแรมหนึ่งคืน
ระบบนี้ให้ยกเลิกออกไปก่อนนะคะ
เพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้น่ากังวลการระบาดสายพันธุมิครอน
ท่านเห็นแล้วว่าคือมันเร็วนะคะมันเร็วมาก
โดยเฉพาะข้อมูลจากอังกฤษที่เห็นตัวเลขปรากฏรายวันนะคะ
อีกหนึ่งท่านเมื่อวานนี้ที่ออกมาพูดประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
คุณหมอสุภกิจสิริลักษณ์เป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ท่านบอกว่าการพบสายพันธุมิครอนที่เกิดขึ้น
ต้องยอมรับเลยว่าค่อนข้างไวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งบ้านเราสถานการณ์แบบนี้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ของโลก
ทุกรายที่มาพบในบ้านเราเนี่ยเชื่อมโยงกับการเดินทางกลับจากต่างประเทศนะคะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูสถิติน่าสนใจ
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูนะคะ
สำหรับคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาสมมุติแบบนี้
ว่าเดินทางเข้ามาสี่คนแล้วตรวจพบว่าสี่คนเป็นโควิด
ในสี่คือสายพันธุโอมิครอนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ
ถ้ามาหนึ่งร้อยแปลว่าจะพบสายพันธุมิครอนยี่สิบห้าคน
แต่ทีนี้คุณหมอพูดประเด็นเรื่องของหกสิบสามรายที่ติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยนะคะ
จะบอกว่าหนึ่งในหกสิบสามรายตอนนี้คุณผู้ชมทำใจดีไว้นะคะ
พบรายแรกแล้วนะคะที่เป็นการแพร่เชื้อภายในประเทศ
แพร่เชื้อภายในประเทศแปลว่าอะไร

อิมพอร์ตเข้ามาก็คือไปติดจากต่างประเทศ

แต่ตอนนี้ติดภายในประเทศแล้ว
อย่างเช่นพี่เป็นแล้วแพร่มาให้ปุ้ย

เป็นหญิงไทยอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
ดูประวัติและดูไทม์ไลน์ของเขาหน่อย

คือผู้ป่วยรายนี้ค่ะคุณผู้ชม

สามีของเขาเป็นผู้ป่วยชาย
สัญชาติโคลัมเบียวัย หกสิบสอง ปี
เป็นนักบินเดินทางจากประเทศไนเจรีย

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก่อนเข้าไทย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

พอตรวจซ้ำในไทยผลก็ยังเป็นลบพี่

ผู้ชายคนนี้ออกจากโรงแรมไปได้

แล้วสายพันธุ์คือสายพันธุมิครอนค่ะ
สังเกตไงว่าเขามาจากไนเจรีย
ใช่มารู้ว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยโควิดสายพันธุมิครอน

ทำไมไม่พบว่ามีการติดเชื้อโควิด
คุณหมอบอกว่าอ๋อมันอาจจะอยู่ในระยะฟัก
ตัวก็เลยทำให้ผู้ป่วยชายคนนี้ นะคะไม่สามารถที่จะตรวจพบ
แต่พอวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาปรากฏว่า
ภรรยาซึ่งเป็นชาวไทยวัยสี่สิบเก้าปีนะคะ
ไปตรวจก็พบว่าเอ้าติดเชื้อสายพันธุโอมิครอนด้วย

ก็เลยนับว่าเป็นรายแรกที่ติดเชื้อมาจาก
คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ก็คือสามีชาวต่างประเทศนั่นเองนะคะ อืม

ครั้งแรกพบผู้ป่วยคือ สิบสี่ ราย แยกเป็นโอมิครอน หก ราย แล้วก็เดลต้า แปด ราย
ต่อมาไปตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกสี่ราย
แต่ตอนนี้ยังรออยู่นะคะว่าถอดรหัสพันธุกรรมแล้วเป็นสายพันธุ์อะไรสี่ราย
เพราะฉะนั้นตอนนี้พบผู้ป่วยทั้งหมดแล้ว สิบแปด ราย
ในสิบแปดรายก็คือสายพันธุมิครอน
ที่ที่ฉันพูดมาทั้งหมดคือเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ที่เดินทางมาจากคณะกลุ่มแสวงบุญ
ส่วนผู้แสวงบุญที่ติดเชื้อโอมิครอนที่ปัตตานีมีหนึ่งราย
แล้วก็จังหวัดภูเก็ตมีอีกหนึ่งราย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
เราดูเพิ่มเติมว่าอีกสี่รายที่รอถอดรหัสพันธุกรรมเป็นสายพันธุ์อะไร
นี่จะปีใหม่แล้วนะ เจอพวกนี้มานี่ทำให้เรารู้สึกไม่ไม่ไม่สนุกเลยช่วง